พูดถึงน้องยายาจัดน้องยายามาต่อพี่ณเดชน์เลยดีกว่านะคะ
เมื่อวานนี้นะคะก็ออกงานค่ะพบปะสื่อมวลชน
ต้องบอกว่าตอนนี้น้องยายาฮอตมากนะคะ หลังจากที่กลับจากปารีสนะคะจ้า

แล้วก็ล่าสุดเลยคุณผู้ชมก็มาพบปะพี่สื่อมวลชนกับลุคนี้

คุณผู้ชมขาสวยปังอลังเวอร์ค่ะ
เรียกว่างานลัดตัวคิวยาวเป็นห่างว่าวจริงค่ะ
สำหรับน้องยายาเธอยอมรับนะคะว่า
พรีเซนเตอร์ปีนี้ค่อนข้างแน่นมาก แต่ยังรับได้อีก อืมถ่อมตัวไปนะคะ
บอกว่าแหมพี่หนูไม่ได้มาทวงบัลลังเจ้าแม่พรีเซนเตอร์หรอกค่ะ
ส่วนที่ไปแพรรี่ไปแฟชั่นวีคมาบอกเลยเต็มที่มาก
มีการปรับลุคเก๋ด้วยเนี่ยลุคนี้ชุดนี้โอ้
ผู้ชมนะคะแล้วก็แง้มด้วยนะคะว่าอีกไม่นานค่ะ
ถ่ายละครจบปุ๊บ อาจจะมีการแปลงโฉม up look makeover นะคะ
แฟนๆรอลุ้นได้เลยค่ะแน่นอนที่สุดค่ะ
เรื่องที่หลายคนใจจดใจจ่อรอฟังก็คือที่ยายาชมมาริโอไง
ว่าหล่อแบบบียอนนะคะจนแบบพี่ณเดชน์เขาไปออกรายการคุณนิกกี้นะคะ
แล้วเขาก็ออกการแบบเหมือนหึงอ่ะงอนบ้างล่ะ
น้องย่าก็เลยบอกว่าตัวเล็กเลยอะสัมภาษณ์เมื่อวานขอเคลียร์นิดนึงนะคะ คืออย่างนี้
สำหรับพี่แบร์แล้วฟังดีๆ เอฟ ซี ฟังดีๆ แต่สำหรับพี่แบร์แล้วนะคะ ถ้าจะน้อยใจเกินไปก็อาจจะเป็นแบบตีความไปอีกแบบนะคะ ค่ะ อือฮึ
และเพื่อไม่ให้น้อยอกน้อยใจไปมากกว่านี้ยาย่ายืนยันการันตีเลยนะคะว่าพี่แบร์หล่อเกินกว่าใคร หล่อจากข้างใน นะ
Inside Out ออกมา ยิ่ง รู้จักยิ่ง love แบบ very very ไปฟังเสียงน้องยาย่า เอา สิ เออ
ตอนที่ถ่ายละครเรื่องนั้นรู้สึกว่าพี่โอ๊ตหล่อมากๆจริงๆค่ะอันนี้พูดจากใจ
ตอนที่ถ่ายละครอยู่ in character รู้สึกว่าหล่อจริงๆ ก็แอบเกรงใจพี่โอ แล้วก็แอบเกรงใจแบบแบบแฟนพี่โอด้วย
อันนี้ไม่ได้พูดเอาใจนะ แต่ว่าพี่แบร์เขาหล่อจากข้างใน
แล้วก็หน้าตาทุกอย่างเป็นแบบเป็นศูนย์หมดเลยเมื่อได้รู้จักเขาจากข้างในอะค่ะ
ถ้าเราจะอยู่กันได้ถึงเกือบจะสิบสองปีเขาก็ต้องคิดว่าหนูสวยจากข้างในด้วยค่ะ

พี่แบร์เขาน่ารักชิวอยู่แล้วนะคะแล้วก็สบายใจมากอย่างที่บอกไป
น้องย่าบอกเลยพี่หนูก็เคยซ้อนมาก่อนนะ
ตอนนั้นรถติดก็ไปกับพี่แบร์นี่แหละพี่แบร์เขาน่ารักมากเขาพาไปนะคะ
พอถามเรื่องชุดเจ้าสาวของคิมเบอร์รี่ยายาก็อุ๊ย

แต่บอกได้เลยนะคะว่าสวยมากชุดของเพื่อนมันสวยมาก
งานเดียวกันนะคะเจอนุ่มต่อธนภพค่ะ

เขาผอมลงคุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้น่ะคือน้ำหนักเขาเจ็ดสิบห้าตอนนี้เหลือหกสิบต้นๆค่ะ
ก็เลยต้องถามเคล็ดลับว่าเอ๊ะทำยังไงนะคะทำไมแบบต่อถึงแบบลดลงได้ขนาดนี้ค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าพี่ผมก็ต้องประเมินตามร่างกายของตัวเองแล้วค่ะ
แล้วก็เป็นวิธีที่สุดโต่งเหมือนกันแต่อันนี้ก็คือแล้วแต่คนทำนะ
ส่วนอาการแพนิกนะคะที่ก่อนอันนี้ออกมาบอกว่าเป็นเนี่ยค่ะตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
เรียกว่าเข้าใจกับสภาวะนี้มากขึ้นอยู่กับมันได้แล้วค่ะ

ผมว่าพอเริ่มทำแล้วพอมันจับจุดได้ครับมันอยู่ที่ร่างกายคนด้วย
เราบอกไม่ได้ว่าตอนที่มันทำได้พอมันได้มันก็คือได้
ร่างกายคนไม่เหมือนกันคือคุณจะมาทำตามเราอะ
เพราะผมรู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ปัญหาชีวิตผม

พอมันมาปั๊บก็แค่โอเคเข้าใจมันนะว่ามันมาเดี๋ยวมันก็ไป ก็ใครก็เป็นได้นะ panic ตอนนี้ค่ะคืออยู่ดีก็แบบมีอาการใจทรงใจสั่นก็ดูแลตัวเองกันไปนะคะอืม อืม ค่ะค่ะจริงๆข่าวสารสถานการณ์บ้านเมืองมันก็หลายๆอย่างที่แบบเสพ ข่าวมากๆก็ดูเครียดเหมือนกันนะคะ เครียด เนาะ บางที